ไปดูความคืบหน้าคดีคนร้ายนะครับขับรถแล้วก็ประกบยิง
หนุ่มวัยยี่สิบสองปีที่นครศรีธรรมราชจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเทวบุรีปากซอยตาคลิ้ง
ผู้ตายชื่อว่านายวิเชียนกุลเหล็มหรือว่าสมาแอร์อายุยี่สิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่ลำตัวแล้วก็หน้าอกรวมสี่นัดนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หกปลอกด้วยกัน
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุนะครับ
ทำให้ทราบว่านายวิเชียนผู้ตายนั้นทำงานเป็นลูกจ้างในร้านค้าแห่งหนึ่ง
ในตลาดพืชผลหัวอิด ก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงค่ำวันเสาร์นะฮะ
ผู้ตายกับเพื่อนหกคนก็ขี่จักรยานยนต์สามคัน
ไปเที่ยวงานมัศยิตสวนมะพร้าวบริเวณหลังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
หลังจากนั้นก็ชวนกันไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งอยู่ริมถนนพัฒนาการคูขวางตะบนในเมือง
ตอนที่นั่งกินอาหารกันอยู่ในร้านเนี่ยปรากฏว่าผู้ตายไปมีเรื่องทะเลาะ
แล้วก็เขม่นกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ ซึ่ง ในผับเนี่ยนะกาดของผับเนี่ยเขามาห้ามเอาไว้
ทั้งสองฝ่ายก็แยกออกจากกันนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งผับปิดนายวิเชียนกับเพื่อนก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากผับ
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านก็มากันสามคันหกคนนะครับ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนขับรถประกบด้านขวาของนายวิเชียนนะครับ
แล้วคนร้ายที่นั่งในรถรถกระจกลงชักปืนมากระหน่ำยิงใส่นายวิเชียนหกนัดซ้อน
นายวิเชียนพลัดตกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็เสียชีวิตคาที่
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะเป็นคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้ในช่วงเกิดเหตุคืนวันเสาร์นะครับ
พลตำรวจรีชินรัฐฤทธาคณานนท์ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
สั่งให้ชุดสืบสวนร่วมกับตำรวจสืบสวนของสพเมืองของสพจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ
ไปตรวจสอบพื้นที่หลายพื้นที่ที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะครับ
เพื่อจะแกะรอยนะฮะจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปต่างนะครับ
ทราบว่าบางส่วนเนี่ยผู้ก่อเหตุหลบหนีไปในพื้นที่จังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชพันธมตเอกอดีศักดิ์เทพวัน
เร่งรัดให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำพยานแวดล้อมในท้องที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดด้วยเพื่อยื่นขออำนาจศาลออกหมายจับกลุ่มคนร้าย
คาดว่าพรุ่งนี้จะชัดเจน คนร้ายที่ก่อเหตุตอนนี้พุ่งเป้าไปที่แก๊งของลูกชายอดีตตำรวจนายหนึ่งนะครับ
มีหลักฐานว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุประกบยิงนายวิเชียนนั้นเป็นลูกชายของอดีตตำรวจนะครับ
ส่วนศพของนายวิเชียนเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับวันอาทิตย์
ญาติได้นำศพไปประกอบพิธีฝังศพตามพิธีกรรมทางศาสนาแล้วนะครับ
ที่สุสานมุสลิมบ้านหัวทะเล ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของบรรดายาดญาติ
ซึ่งพ่อของผู้ตายบอกว่า ต้องสูญเสียลูกชายด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปี
ทางครอบครัวไม่มีใครตั้งตัวได้ทันจริง
ก็ยังตามจับคนร้ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอความคืบหน้าพรุ่งนี้ต่อนะครับ